ที่ทีมชาติไทยจะเจอกับสิงคโปร์ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
อาเซียนคลับ สองพันสิบแปด วันอาทิตย์นี้นะครับ
ก็มีสถิติที่น่าสนใจจาก สาม เกมก่อนหน้านี้มาให้ชมกันนะครับ
ไปดูกันว่าทีมชาติไทยนั้นบุกน้อยจริงหรือเปล่าครับ
เปิดเผยสถิติในเกมของทีมชาติไทย สาม นัดแรกที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งแฟนฟุตบอลตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดทีมชาติไทยจึงเลือกตั้งรับ
และเล่นเกมสวนกลับนะครับกับทีมในอาเซียน
เดี๋ยวไปดูสถิติในสามเกมที่ผ่านมากันนะครับ
เริ่มจากนัดแรกนะครับที่ทีมชาติไทยชนะติมอร์เลสเต้ไป เจ็ดต่อศูนย์ แม้ว่าสกอร์จะดูขาดลอย
แต่เมื่อพิจารณาจากการครองบอลและความแม่นยำพบว่าทีมชาติไทยนั้นมีสถิติสูสีกับติมอร์อยู่พอสมควรนะครับ
โดยสถิติครองบอลทีมไทยเป็นต่อเรื่องการครองบอลนะครับ
แต่ถ้านับถึงโอกาสยิงแล้วมี สิบสาม ครั้ง ซึ่งเท่ากับติมอร์เลสเต้นับว่ามีช่องให้คู่แข่งอยู่พอสมควร
แต่โอกาสเข้ากรอบของไทยมี เก้า ครั้งนะครับและแปรเปลี่ยนได้ เจ็ด ประตูในเกมนัดนั้นครับ
ส่วนในแมชที่สองนะครับซึ่งไทยเจอกับอินโดนีเซียนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลของทั้งสองทีมค่อนข้างสูสี
โอกาสยิงก็ใกล้เคียงกันนะครับ คือ สิบสาม ครั้งมากกว่าอินโดนีเซียเพียงแค่ครั้งเดียว
แต่ว่าทีมชาติไทยสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับเกมนั้นชนะไปสี่ต่อสอง
ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกับฟิลิปปินส์นะครับเป็นเกมที่ไทยเป็นรองอย่างชัดเจนทั้งเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับที่ฟิลิปปินส์นั้นเหนือกว่า
หรือแม้กระทั่งโอกาสยิงนะครับที่ฟิลิปปินส์มีโอกาสจบสกอร์ถึง สิบสอง ครั้ง
ขณะที่ทีมชาติไทยมีโอกาสเพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นนะครับ และไทยก็เปลี่ยนเป็นการยิงเข้ากรอบ สอง ครั้งได้มา หนึ่ง ประตูครับ
สรุปรูปเกมของทีมชาติไทยถือว่าสูสีกับทีมคู่แข่งใน สาม นัดแรกนะครับ และปล่อยโอกาสให้คู่แข่งได้จบสกอร์อยู่บ่อยครั้ง
ทีมชาติไทยกับสิงคโปร์นะครับจะเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
มี เจ็ด คะแนนเท่ากับฟิลิปปินส์แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับ
ส่วนสิงคโปร์อยู่อันดับสามมีอยู่หกคะแนนครับ